ลงพื้นที่ตรวจสอบเพราะว่ามีรายงานบอกว่า

ผู้ตายชื่อนายสมจิตวันทาอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปเห็นสภาพศพเนี่ย
เสื้อไม่ได้ใส่นะคะใส่กางเกงตัวเดียว
โดนยิงเข้าไปที่ใต้ราวนมขวาสองนัดทะลุหลังนะคะ
เสียชีวิตอยู่ที่ถนนหมู่บ้านหนองว้า
เขาบอกว่าเหตุการณ์เป็นการวิสามันฆาตกรรม
คือนายสมจิตคนนี้เนี่ยนะคะเขาหนีออกมาจากบ้านพักของตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพิ่งไปฆ่าแม่ของตัวเองตายที่บ้านค่ะ
ฆ่ายายแดงวัยหกสิบสี่ปีแม่แท้ของตัวเองตายคาบ้าน
โดยตำรวจเนี่ยเจอร่างของนางแดงถูกตีด้วยไม้หน้าสาม
แล้วก็มีท่อนไม้ขนาดใหญ่ทับไว้ที่คอด้วย
ชัยมงคลศรีสาตาหรือว่าในโบ้คนในหมู่บ้านเนี่ย
ว่านายสมจิตที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาหาเรื่องที่บ้าน
เคาะประตูจะบุกเข้ามาแต่เขาเนี่ยปิดบ้านไว้
แล้วรีบแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุดูท่อนไม้สิคะโอ้โหนี่คือท่อนไม้
ตำรวจเจอ พอตำรวจไปถึงเนี่ยก็เห็นนายสมจิตอยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งเลยค่ะ
คว้าค้อนไล่ตีตำรวจก็คือไล่ตีดาบตำรวจสุริยันน่ะเฉียดหัวไปไม่รู้กี่ครั้งนะคะ
ตำรวจก็พยายามหลบเป็นพันละวันเลย ดาบตำรวจสุริยันยิงปืนขึ้นฟ้าไปเจ็ดนัดนะคะพี่อุ๋ย
เจ็ดนัดแล้วสมจิตไม่หยุดค่ะยังโผล่ตัวเข้าไปจะฟาดใส่ดาบตำรวจสุริยันอีก
ก็เลยตัดสินใจยิงสวนไปสองนัดนะคะเข้าลำตัวนายสมจิต
นอนนิ่งลงไปเลยค่ะแล้วก็เสียชีวิต
ชาวบ้านในหมู่บ้านเล่าแบบนี้นะคะว่านายสมจิตเนี่ยคลุ้มคลั่งเพราะว่าเสพยาบ้ามานาน
ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นคนนิสัยเกเรชาวบ้านก็เอือมระอากันไป
ส่วนสาเหตุที่สมจิตฆ่าแม่ตัวเองก็คงเกิดจากอาการหลอนแล้วก็คลั่งยานั่นแหละ
ช่วงที่เกิดเรื่องเป็นช่วงกลางดึกแล้วคิดว่าสมจิตคงจะคลั่งแล้วก็เอาไม้ทุบตีแม่จนตาย
แล้วก็เดินหนีไปหาเรื่องเพื่อนที่บ้านจนตำรวจตามไปเจอแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
คลั่งเอาไม้ตีแม่ตัวเองตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วค่ะ
จนกระทั่งตีสองกว่าก็ออกมาบ้านเพื่อน

เพื่อนเลยต้องล็อกบ้านแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุ

พอตำรวจมาก็จะไล่ทุบไล่ตีตำรวจอีก
สุดท้ายก็เลยวิสามันฆาตกรรมจนเสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ชาวบ้านบอกว่าจะทำพิธีชาปนกิจศพของนางแดงผู้เป็นแม่
ส่วนศพของสมจิตที่ถูกวิสามันฆาตกรรม
ชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องสวดนะเผาเลย
เพราะว่าคนไม่ดีแบบนี้คงไม่มีชาวบ้านอยากมาร่วมงานศพ